ทุกผู้ชมครับวันนี้ก็มีคนไปทำบุญกันเยอะนะฮะ
นอกจากทำบุญนะครับรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ส่งน้ำพระแล้วเนี่ย
อันนี้ก็สายหมู่ ตามความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างสารเจ้าพ่อเสือที่เสาชิงช้ากรุงเทพนะครับ
วันนี้ประชาชนไปกันเยอะเลยนะฮะไปกราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
เราก็ลองสอบถามดูว่าเออมาขอเรื่องอะไรกันบ้างปีใหม่ไทยแบบนี้
หลายคนบอกขอเรื่องหน้าที่การงานขอให้เห็งก็มีนะฮะ
บางคนมาจากต่างจังหวัดก็มีนะฮะเข้ามาที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่เสาชิงช้ากรุงเทพนะครับ
ได้ข้อสี่เหลี่ยมปัดตัวเลยปัดออกไปทุกที่ปัดออกไป ค่ะก็มาขอหน้าที่
การงานค่ะแล้วก็วันนี้ตั้งใจมาไหว้พระเก้าวัดค่ะมาจากชนบุรีเลย
มาขอให้ทำงานเจริญรุ่งเรือง ให้บริษัทอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด
เรามีความรู้สึกว่าเราเกิดปีขานด้วยแล้วเรามาไหว้สารเจ้าพ่อเสือค่ะ
มันทำให้แบบเสริมบุญบารมีเราชีวิตมีความรู้สึกไม่ตกต่ำค่ะ

ครับอันนี้เท่าที่ขายมาส่วนใหญ่ลูกค้าเราที่เดินทางมาที่ขอพรอะไรกันพี่ ก็มี
อยู่แค่นั้น แสดงว่าหนักๆคือเรื่องการงานเลย ใช่
ช่วงนี้วันก่อนก็มีตกงานกันเยอะมั้ง
สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่วันนี้คนไปกันเยอะนะครับ
ไปไหว้ไปขอพรกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วัดราชสัทธาธรรมหรือว่าวัดบางชันนะฮะอยู่ที่เขตคันนายาวนะครับ
ก็มาส่งน้ำพระกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ฮะ
มาไหว้ขอพรจากท้าเวชสุวรรณนี่นะครับ
คือทางวัดบอกว่าช่วงสงครานเนี่ยคนเดินทางมาเยอะมาก
ส่วนใหญ่ก็มาขอเรื่องการงานเรื่องการเงินนะครับ
วันนี้คนที่เดินทางมาไหว้ท้าเวสุวรรณเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เขาพร้อมใจกันนำโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์
นี่นะฮะนำไปวนรอบกระบองของท้าเวสวรรณองค์ใหญ่
เขาบอกวนสามรอบเนี่ยเดี๋ยวเงินทองจะไหลมาเทมา
นี่ฮะ นี่กำลังไหว้อยู่นะครับถือกระเป๋าสตางค์เอาไว้
แล้วเดี๋ยววนรอบกระบองของท้าเวสุวรรณองค์ใหญ่สามรอบ
ผู้ที่มานี่เห็นไหมแบบนี้อ่าเผื่อใครจะไปพรุ่งนี้นะฮะ
แบบนี้นะครับวัดราชสัทธาธรรมหรือวัดบางชันเขตคณะยาวนะครับทุกผู้ชมครับ
หลายคนก็บอกว่ามาขอเรื่องงานนี่แหละนะแล้วก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นเจริญรุ่งเรือง
เลิกงามยามดีแล้วกัน ว่าที่ว่าแบบได้เริ่มอะไรใหม่ๆสำหรับสายไทยๆอย่างเราก็กับวันปีใหม่ไทยอะไรอย่างนี้ครับ วันนี้เราขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับพี่ปั๊มครับ ก็คงเป็นเรื่องงานเพราะว่าด้วยอาชีพผมค่อนข้างที่จะแบบเกี่ยวข้องกับผู้
คนด้วยอะไรด้วยเจรจาผู้คนอะไรด้วยก็คงเป็นเรื่องงานซะมากกว่า ขายดีขายดี คนมัน
มาเยอะอะก็เนี่ยท้าเวสวรรณเนี่ยดังเพราะท้าเวสวรรณเนี่ยนะ ใช่ท้าเวสวรรณเนี่ยคนชอบมากเลยขึ้น
ทางวัดบางชันก็ฝากแจ้งนะครับสิบห้าเมษายนนี้นะฮะ
จะเปิดโอกาสให้ประชาชนส่งน้ำองค์ท้าเวสวรรณองค์ใหญ่ได้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นองค์ประธานของวัดนะครับซึ่งทั้งสองที่ก็จะเห็นว่า
โอ้โหคนมากันเยอะเลยทำบุญในปีนี้นะฮะ
ก็อย่าลืมรักษามาตรการกันอย่างเข้มข้นด้วยกันแล้วกันนะฮะ